สัปดาห์นี้ครับตลาดสดการเมืองจะพามินและคุณผู้ชม
ไปดูภาษณะคู่ใจของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทยกันหน่อย

สดการเมืองมาแล้วจ้า

แต่เสียนิดเศรษฐาทวีสิน
ก็เร่งเดินสายขึ้นเหนือล่องใต้
โยกไปอีสานแล้วก็มายังภาคกลางแบบติดติด

ที่สำคัญนั้นเสียนิดต้องนั่งรถตู้สีดำ

เจ้าตัวเฉลยว่าก็เพราะมันเป็นรถของผมนะสิ

คันหนึ่งไว้ใช้ในกรุงเทพอีกคันไว้ใช้ในต่างจังหวัด
จะหยิบจับอะไรมีครบไปหมดทุกอย่าง
ตั้งแต่อาหาร น้ำ สเปรย์กันโควิด
และของที่มันต้องมีเครื่องดื่มบำรุงกำลัง
มีรังนกด้วยมีรังนกด้วย ส่วนสาวคนนี้เธอชื่อแป้ง
บอกว่าเป็น เอฟ ซี ลุงป้อมมานานแสนนาน
ไม่ใช่เป็นทีมงานซ่อนภาพกันนะจ๊ะทุกคน

เห็นลุงป้อมที่ไหนต้องเห็นเธอที่นั่น
มีหน้าที่เป็นกองเชียร์อยู่เบื้องหลัง
ใครอยากให้ลุงป้อมไปหาบอกเธอมาได้เลยเธอ
จัดให้ ทั้งวิดีโอคอลทางมือถือ ถึงคนภาคเหนือ ภาคใต้
เขาก็จัดมาให้หมดแล้วนะจ๊ะว่าไม่ได้

เอฟ ซี เขาทำหน้าที่เสิร์ฟกาแฟให้กันด้วยนะ